ตำรวจสอบสวนกลางขยายผลยึดทรัพย์เครือข่ายนักค้ายาเสพติดรายใหญ่ทางภาคเหนือ
ได้ของกลางเป็นโฉนดที่ดินรวมทั้งทรัพย์สินอื่นรวมมูลค่ากว่า สิบห้า ล้านบาทครับ
ทองคำแท่งน้ำหนักรวมสองร้อยบาทเงินสดสามล้านสามแสนบาท
สลากออมสินสลากออมทรัพย์ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกร
เพื่อการเกษตรหรือทกศสามล้านห้าแสนบาทพร้อมปืนพกสั้นเก้ามิลลิเมตรหนึ่งกระบอก
และโฉนดที่ดินหลายแปลงรวมมูลค่าไม่ต่ำกว่า สิบห้า ล้านบาทครับ
คือของกลางที่ตำรวจสอบสวนกลางยึดได้จากนางสาวดวงพรทัพพคตนะครับ
ที่เป็นผู้รับฝากทรัพย์สินของนายสุเมธอิสดุลเอเย่นค้ายารายใหญ่ครับ
ซึ่งการจับกลุ่มในครั้งนี้ตำรวจขยายผลมาจากคดีที่นายสุเมฆ
ซึ่งเป็นนักค้ายาเสพติดรายสำคัญมีพฤติกรรมเป็นตัวการ
ในการว่าจ้างผู้อื่นลักลอบลำเลียงยาบ้าและยาไอซ์
ผ่านทางรถไฟเพื่อนำไปจำหน่ายในพื้นที่ภาคใต้

เพื่อเป็นการจ่ายค่าผ่านทางหลายครั้ง
ก่อนขยายผลเข้าตรวจค้นบ้านพักที่ตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่
จังหวัดสงคราและยึดของกลางได้ทั้งหมด
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหานายสุเมธฐานร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น
มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และร่วมกันมียาเสพติดไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาต
ส่วนนางสาวดวงพรถูกแจ้งข้อหาครอบครองอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
ซึ่งหลังจากนี้หากพยานหลักฐานเพียงพอจะแจ้งข้อหาสมคบคิดในการช่วยเหลือและอำพรางทรัพย์สิน
ตามพระราชบัญญัติมาตรการป้องกันปราบปรามผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด พุทธศักราช สองพันห้าร้อย
นอกจากนี้พลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
สั่งการให้ชุดสืบสวนประสานตำรวจปราบปรามยาเสพติดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
สืบสวนขยายผลเครือข่ายของนายสุเมฆว่ารับมาจากผู้ค้ายามรายอื่น
และก็จะรีบดำเนินคดีให้เร็วที่สุดต่อไปครับ